ทุกผู้ชมครับมีพี่ชายนะฮะที่อยู่ที่สกลนครเขาก็มาร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
ขอให้ช่วยตามคดีของน้องชายเขาหน่อยนะโดยบอกว่าน้องชายของเขาทำงานเป็นรอปภอยู่ที่กรุงเทพ
ก็มี เมียนะอยู่ด้วยกันนะฮะแต่สุดท้ายเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
น้องชายของเขาถูกเมียเนี่ยแทง แล้วก็ปล่อยให้เสียชีวิตอยู่คาห้อง ก่อนจะหลบหนีไป อืม
ซึ่งจนถึงขณะนี้คดีของน้องชายเนี่ยมันไม่คืบหน้าเลย นี่นะฮะ
คือตอนที่ไปช่วยกันก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็ไม่กี่วันก็เสียชีวิตอะ นี่นะครับ ค่ะ
คุณกันจอมพลังก็เลยพามาตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
นี่คุณกันนะฮะคนที่เดินมาด้วยกันเนี่ยฮะซ้ายมือใส่หมวกนี่นะ
คือพี่ชายของผู้ตายชื่อในยอดพระชัยวงศ์เป็นชาวสกลนครนะครับ
ทางพี่ยอดเนี่ยบอกว่าน้องชายของเขาชื่อโชคชัยอายุสี่สิบสองปีนะครับ
เป็นรอปภอยู่ที่กรุงเทพ ถูก ภรรยาที่อาศัยอยู่ด้วยกัน
ในห้องพักในซอยลาดพร้าวหนึ่งนะฮะชื่อนางเดือนอายุห้าสิบปี
ใช้มีดแทงเข้าที่ใบหน้าหลายแผลแล้วลากไปขังไว้ในห้องน้ำ
เมื่อคืนวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
เช้าวันที่สองตุลาคมเพื่อนร่วมงานเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้องชายเนี่ยผิดสังเกต
ไม่ลงมาขึ้นรถไปทำงานเพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะเอารถมารอรับไปทำงานด้วยกัน
ก็เลยขึ้นไปดูในห้องพักพอเข้าไปดูเนี่ยถึงกับช็อกนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นโชคชัยเนี่ยบาดแผลเวอะวะเต็มใบหน้า
จมกองเลือดบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้องน้ำ
เขาก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ก็อยู่โรงพยาบาลจนถึงวันที่หกตุลาคมนะครับ

แต่คดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าเลยผ่านมาจะครบเดือนแล้ว
พี่ยอดบอกว่าโชคชัยเนี่ยเขาคบหากับนางเดือน

ตั้งแต่คบหาอยู่กินด้วยกันโชคชัยเนี่ยเขายอมเมียหมดนะโดนทำร้ายร่างกายทุกครั้ง
เวลาที่นางเดือนเมา ก่อนหน้านี้เคยโดนนางเดือนเนี่ยกระทืบจนซี่โครงหักมาแล้ว
ปกติจะได้ยินแต่แบบผัวทำร้ายเมียใช่ไหมอันนี้พี่ชายเขาบอกเมียเนี่ยทำร้ายผัว
น้องชายเคยโดนเมียเนี่ยใช้มีดฟันแขนเย็บสามสิบแปดเข็ม
ใช้สากกระเบือเนี่ยตีหัวจนหัวแตกก็เคยโดนมาแล้ว
น้องชายทำงานเป็นรอปภเงินเดือนได้เดือนละเกือบสองหมื่นบาท
ทีนี้น้องเขาเสียชีวิตไปแล้วเขากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าขณะนี้นางเดือนยังไม่ถูกดำเนินคดีเลย
แล้วตอนที่เสียชีวิตเอาศพกลับไปที่บ้านที่สกลนคร ไม่เคยไปเยี่ยมไม่เคยไปเคารพศพ
ไม่ไปงานเผาศพน้องชายเลย ก็ด่า อะไรเหมือนไม่พอใจอะไรกันเขาใช้แต่อารมณ์อะครับ ฝ่ายหญิงนะครับ

คือพบว่าในห้องเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่หนึ่งตุลาคมนะน้องมิ้น
ในห้องเนี่ยยังมีทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมคราบเลือดก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นี่เห็นไหมผนังห้องนะ ในจุดที่เป็นห้องน้ำที่เพื่อนเขามาเจอ
ทางเจ้าของห้องบอกว่ายังไม่กล้าทำความสะอาดนะฮะ
กลัวว่าจะกระทบต่อรูปคดี ก็เลยปล่อยในสภาพเดิมเอาไว้ก่อน
รอให้ตำรวจบอกก่อนว่าสามารถที่จะเคลียร์ห้องได้แล้วถึงจะค่อยจัดการอีกทีนึง
ถามว่าเอาแล้วนางเดือนไปไหน ภรรยาของผู้ตายเนี่ยไปไหน
เจ้าของห้องบอกว่าเขาย้ายหนีไปแล้วนะค้างค่าเช่าอยู่เดือนนึงเลยนะสามพันบาทยังไม่ได้จ่าย
ส่วนเพื่อนที่อยู่ห้องติดกันกับผู้ตายนะฮะเป็นเพื่อนร่วม บ้านเช่านะครับ
ที่เขาแบ่งเป็นห้องเนี่ยนะฮะบอกว่าเมื่อคืนวันเกิดเหตุคือคืนวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
ได้ยินเสียงทะเลาะกันในห้องของผู้ตายตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสาม
แล้วได้ยินเสียงนายโชคชัยเนี่ยร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จนเช้าเนี่ยถึงมีคนมาดูก็คือเป็นเพื่อนรอปภที่ว่าเขา
ก็พบว่านายโชคชัยเนี่ยนอนบาดเจ็บสาหัสจมกองเลือดอยู่ในห้องน้ำ
ส่วนตัวของนางเดือนตอนนั้นอยู่ในอาการเมานะฮะ
เขาก็แจ้งตำรวจกันนะพอตำรวจมาถึง
เนี่ยนางเดือนบอกว่าถูกนายโชคชัยเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ทั้งที่นางเดือนไม่มีบาดแผลแม้แต่นิดเดียว

ฝ่ายหญิงก็เก็บกระเป๋าแล้วก็ออกจากห้องเช่าไปเลย

ร้องโอ๊ยโอ๊ยสองสองครั้งนะคะ

อันนี้คือเขาเล่ามานะคะว่าเห็นผู้ชายนอนหายใจรวยลินอยู่
ค่ะแต่เลือดนี่คือเต็ม

ปกติเขาทะเลาะกันอย่างนี้ทุกวันไหมครับพี่

ไม่ทุกวันแต่แต่บ่อยนี่บ่อยอยู่ อ่า
มีชาวบ้านในซอยรัฐพร้าวหนึ่งนะครับ

เหมือนกับเพื่อนที่อยู่ร่วมห้องเช่าด้วยกันนะครับ
บอกว่านายโชคชัยผู้ตายเขาน่าสงสาร
มักจะถูกเมียเนี่ยทำร้ายบ่อยนะ
บางทีก็เคยมาบ่นให้ฟังบอกมีเงินเท่าไหร่เนี่ย

เขาก็เล่าว่าเมียเขาชอบทำร้ายเขา
บางทีก็ไล่ออกไปนอนนอกห้องอะไรแบบนี้

แต่คือถ้าเดินเข้าไปถามคนในซอย
คนในซอยเขาก็จะพูดเหมือนกัน
ผู้หญิงคนนี้เขาจะโหดร้าย

มันก็เก็บเสื้อผ้าโยนออกจากนอกห้องนะ

ไม่ได้มีแค่ฝ่ายหญิงที่ทนฝ่ายชายนะเนี่ย

นี่พี่ชายบอกเคยบอกน้องชายแล้วบอกโอ๊ย

แต่เหมือนแบบเขารักของเขาหรือยังไงเขาเลยทน

แต่ว่าฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำนะ
เขาบอกเขาว่าถูกฝ่ายชายนี่แหละทำร้ายก่อน

เราไปที่สอนอพหนโยธินมาแล้วนะครับ
ที่สกลนครนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านของนายโชคชัย

พ่อบอกว่าลูกชายไปทำงานเป็นรอปภที่กรุงเทพ

ที่ผ่านมาก็รู้แค่ว่าลูกเนี่ยมีเมียชื่อเดือน

แต่พ่อก็ไม่เคยคุยกับลูกสะพ้ายคนนี้เลย
เนี่ยเวลามีปัญหาทะเลาะกับเมียเนี่ยจะโทรมาระบายให้ฟัง เมื่อหนึ่งเดือนก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ลูกเนี่ยกลับมาที่บ้าน
มารักษาตัวนะไม่ได้มาเยี่ยมบ้าน
ตอนนั้นมาเนี่ยพ่อบอกพ่อจำได้

เอามีดฟันแขนเย็บสามสิบแปดเข็ม

หายดีขึ้นกรุงเทพไปถอนแจ้งความเมีย
บอกมันเกิดจากอุบัติเหตุแล้วกลับไปอยู่กับนางเดือนเหมือนเดิม

เพราะทีแรกบางทีมันคดีอาญาตำรวจก็ต้องแจ้งความไว้ก่อนใช่ไหม

ใช่คุณโชคชัยเขาก็หายดีขึ้นไปถอนแจ้งความบอกผมอุบัติเหตุ

ซึ่งพ่อของนายโชคชัยเชื่อว่าเป็นฝีมือของนางเดือนอย่างแน่นอน
โทรมาบอกว่าเขาอยากได้เงินเดือน ก็เลยทะเลาะกัน
หมายถึงลูกชายคุณพ่อโทรมาในวันก่อนเกิด ก่อนเกิด
เหตุเพราะคนอื่นไม่มีหรอกนอกจากเมียแกนะ เพื่อนก็ไม่ไม่เคยมีทะเลาะหรอก ในโรงงานใน
บ่ได้ล้มแล้วเมียฟันอีหลีพยานเขาก็มีอยู่หั่นร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหล้วครับ
บ่ได้ว่าครึ่งแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละบ่แม่นตายธรรมชาติ บ่เอา เชื่อเชื่อว่าถูกฆาตกรรม
ผู้ตายเขาไม่เจอนะฮะเจอแต่แม่น้องสาวแล้วก็หลานสาวนะครับ
ซึ่งทางบ้านนี้เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
แต่แม่เนี่ยบอกว่าลูกสาวนี่แหละถูกทำร้ายจริงลูกสาวบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
โชคชัยเนี่ยบีบคอจนเกือบตาย แล้วจับขังเอาไว้ในห้องไม่ให้ออกไปไหนด้วย
โอ้นี่มันคนละมุมกันเลยนะ ก็เดี๋ยวรอแล้วกันนะฮะถ้าอยากชี้แจงอะไรยังไง
ก็บอกมากันแล้วกันนะค่ะแต่ไอ้ที่แน่ก็คือนายโชคชัยก็ถูกแทงสาหัสอยู่ในห้องน้ำอะ
ใช่ค่ะ อืม ก่อนจะไปตายที่โรงพยาบาล เรื่องทางคดีนะครับ
ภูมิกับการสอนอพหนโยธินนะฮะเจ้าของคดีพื้นที่เกิดเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกชิศนุพงศ์สุริยานนท์นะครับบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยได้เรียกตัวนางเดือนที่เป็นคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เป็นเมียของผู้ตายเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหา คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ปล่อยตัวออกไปนะฮะ
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยมามอบตัวเองไม่ได้หลบหนี
ตอนนี้ก็กำลังรออายการส่งฟ้องศาลอยู่นะครับ
ทำสำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คาดว่าคดีจะไม่ล่าช้า